สวัสดีครับคุณชนะสวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนเช่นเคย สวัสดีคุณชิสานะครับ
คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ ติดตามพวกเราแบบนี้นะครับ
กับช่วงเวลาดีสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ
เอาล่ะพูดถึงเรื่องของการอัปเดตเหรียญทองการแข่งขันพาราลิมปิกเกมกันหน่อย
เป็นข่าวดีอีกแล้วดีอกดีใจมากเลยนะคะ
นักกีฬาวิวแชร์คว้าเหรียญทองในการแข่งขันวิวแชร์เรสซิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ซึ่งพี่พงศกรก็ทำลายสถิติพาราลิมปิกเกมส์ด้วยนะครับด้วยเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ วินาที
ส่วนดาวรุ่งวัยสิบแปดปีอธิวัฒน์แพงเหนือนะครับ
ก็มาแข่งพาราลิมปิกครั้งแรกแล้วก็เข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบสามจุดเจ็ดหก วินาทีนะครับ
ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคน ด้วย ออกสตาร์ทไม่ ค่อยดีครับพงศกร แต่ว่า ดูครับ นี่สุดยอดตอนนี้ก็ ทำให้ไทยเรามีเหรียญทองสามเหรียญ
เหรียญเงินสี่เหรียญเหรียญทองแดงอีกห้าเหรียญรวมแล้วสิบสองเหรียญเลยค่ะ
ว่าผลงานดีมากมากเลยนะครับ ผลงานดีเยี่ยมเลยนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
คุณผู้ชมที่อายุหกสิบปีขึ้นไปอันนี้ถือว่าเตรียมที่จะรับโชคเลยนะ
เพราะว่าอะไรถ้าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เตรียมเฮได้เลย
เพราะว่าล่าสุดนะครับทางภาครัฐเขาได้เห็นชอบเตรียมที่จะจ่ายเงิน
ยังชีพเพิ่มให้กับผู้สูงอายุเรื่องราวเป็นยังไงคุณชิสานี่ฮะ
ผู้สูงอายุคนไหนอายุหกสิบปีขึ้นไปถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ
เบี้ยยังชีพเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยเนื่องจากเงินจำนวนนี้เป็นเงินตกเบิก
ในช่วงปีหกสามจำนวนสี่เดือนนั่นก็คือมิถุนายนถึงกันยายนครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วช่วงปีหกสี่ก็อีกหกเดือนเป็นแบบเดือนเว้นเดือนนะคะรวมแล้วสิบเดือนค่ะ
โดยเงินนี้จะเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มวันที่สามกันยายนนี้แล้ว
โดยเงินจำนวนนี้นะฮะก็จะขึ้นอยู่กับตามจำนวนรายได้ของผู้สูงอายุต่อปีด้วยนะคุณชิสา
ใช่แล้วค่ะคุณอย่างแรกนี่นะผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกินสามหมื่นบาทต่อปี
จะได้รับเงินช่วยเหลือร้อยบาทต่อเดือน
ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปีแต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
จะได้รับเงินช่วยเหลือห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะ
ก็ลดหลั่นกันไปอะเนาะ
เงินที่ได้นั้นนะครับจะเข้าไปอยู่ในบัตรสวัสดิการ
เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถซื้อข้าวของต่างได้ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
อย่างเช่นร้านทงฟ้าทงฟ้าราคาประหยัด

ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชม ไปดูเรื่องต่อไปนี้นะคะ
เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่มันน่าตกอกตกใจนิดหน่อย
เนี่ยค่ะ เธอกรีดร้องกับคุณชนะ
นั่นน่ะสิ แล้วเหมือนกับมีใครนำพระพุทธรูปมาไว้ที่ศีรษะเธอด้วยอะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นงานนี้ร้อนถึงหมอปลาอีกแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะครับ
บอกไว้ก่อนส่งข้อความผ่านทางช่องทางไลน์เนี่ย

ส่งมาฟรีคุณผู้ชมคุยกันตลอดทั้งรายการแหละนะคะ

โดยเฉพาะคลั่งยาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะคุณชนะ
แล้วเขาก็ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้คน

เขาก็เลยให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาจัดการหน่อย

สุดท้ายเนี่ยต้องบุกชาร์จแบบนี้ค่ะ
มา

กระทั่งว่าหลบเข้าไปอยู่ในเพลิงสังกษีของบ้านเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่หกตะบนโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านของคนรู้จักกับผู้ก่อเหตุด้วยนะ

ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะชายคุ้มคลั่งคนนี้คือนายสายันจอมคำสิงอายุสี่สิบสามปี
ผู้นำชุมชนและแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขาได้มีการเจรจากับทางผู้ก่อเหตุ
บอกว่าใจเย็นอ้าวมีอาวุธก็วางไว้วางไปก่อน
ในช่วงเจรจานี้ให้คุณแม่มาเจรจาด้วยแล้วนะ
เวลาสี่สิบกว่านาทีคุณชนะแต่ว่าโอ้โหยังไงนายสายันก็ไม่เชื่อ
แถมบอกอีกอ่าเดี๋ยวผมจะเผาโทรศัพท์แล้ว
เจ้าหน้าที่เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายก็เลยรีบเข้าชาร์จนั่นแหละ
ในช่วงที่ตัดสินใจเข้าควบคุมตัวนะครับ
ตามหลักยุทธวิธีของทางตำรวจเขาเนี่ย
เขาก็ใช้โล่ป้องกันนะฮะ
โล่ป้องกันเคลื่อนที่เนี่ยถือป้องกันไว้ด้วย
แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปแบบนี้
ก่อนที่จะบุกเข้าไปชาร์จตัวได้นะครับ
ตรวจสอบนะครับพบว่านายสายันเนี่ย
มีปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด

ตัวไปที่สพเมืองร้อยเอ็ดเลยครับ ทีนี้เบื้องต้นก็มีการตรวจร่างกายของนายสายันนะคะเพราะว่าผลเป็นบวกก็คือมีความเสี่ยงแล้วก็
นี้แหละค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ต้องชื่นชมคุณตำรวจเขานะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ในกรุงเทพกันบ้างมีสาวคนหนึ่งกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดก็ถ่ายรูปอะเตรียมจะลงโซชงโซเชียล

จันไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งสติไม่ดีอยู่ก็พุ่งเข้ามาจะทำร้ายอะครับ
เป็นไรพี่ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

มาดิ มาดิ มึงมาดิ กูผิดอะไรอะ กูผิดอะไร
กูยืนอยู่เฉยมึงมาเดินด่ากูบ้านเนี่ย
มึงขับมอไซค์ผ่านกูด่ากูบ้านเนี่ยกูเป็นอะไร

กูให้มึงหยุดไป เออเออไอ้
อ้วน หนึ่ง พี่ สอง

ฟังก่อน เออพี่เป็นอะไรอะพี่เป็นอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ถือมีดมาไล่แทงคนอื่นอย่างนี้ มึงรุมฆ่ากู กูพกกูพัง แล้วมึงจะฆ่ากูก่อนกูมีสิทธิ์ป้องกันตัว เอาเกี่ยวอะไรกับพวกผมอะ อ้าว เรื่องราวมันมัน
งงจริงค่อยเล่าแล้วกันเขาบอกว่าผู้หญิง
เสื้อลายคนนี้ท่าทางเนี่ยสติไม่ดีในมือถือมีด
ด้วยนะแล้วตอนแรกเนี่ยเห็นไหมถือถือมาเนี่ยเป็นเป็น
แผ่นไม้เหรอผมไม่แน่ใจนะยกมาจะฟาดใส่ผู้หญิงคนที่
ถือคลิปอะผู้หญิงคนที่ถือมือถือถ่ายคลิปอ่า
ผู้หญิงคนนั้นจริงเขาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่เขาไม่ได้รู้เรื่องเลย
บ้านตัวเองถูกอีกฝ่ายน่ะผู้หญิงคนเสื้อลายนั้นน่ะหา
เรื่องบอกว่าเป็นบ้าเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะเธอก็
ตะโกนกลับไปไงเธอก็โมโหเหมือนกันบอกบ้าแล้วฉันไม่ได้บ้า
เธอสิบ้า อะไรแบบเนี้ย นั่นน่ะสิคะ ไม่รู้จะสรุปเรื่องกันยังไง
เกิดเหตุลักษณะแบบเนี้ยสุดท้ายผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อลายน่ะ
เขาชักมีดออกมาก็ตัวใครตัวมันล่ะครับแบบนี้
เธอก็ต้องแจ้งตำรวจนะคะแต่ว่าตำรวจก็เรียกว่ายังไม่มาถึงที่เกิดเหตุนะคะ
สุดท้ายผู้หญิงเสื้อลายก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชนแห่งหนึ่งแถวพระรามสองกรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ว่าสาวที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
แต่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก่อนเตือนภัยกันก่อนว่าหู
แบบนี้ก็มีเนอะ อ้าวหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
ชาวเน็ตที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นเนี่ยเขาก็มาคอมเมนต์นะ
แล้วก็แฉถึงวีรกรรมของผู้หญิงเสื้อลายคนนั้นแหละว่า ผู้หญิงคนนี้
ชอบหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเคยแจ้งความจับไปแล้วเคยถูกจับไปแล้วนะ
วอนให้ญาติหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตัวไปรักษาจะได้ไม่ออก
ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับคนอื่น นี่ไง
คือเราก็ไม่ได้ไปโจมตีไปว่าเขาซะเต็มที่นะแต่ข้อมูลแวดล้อมต่างมันไปในทางเดียวกัน
ถูกเนี่ยชาวเน็ตหลายคนก็คอมเมนต์ว่าเจอเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกัน
อยู่ที่เทียนทะเลสิบเก้าบ้างล่ะเอาปืนมาไล่ยิงพี่วินบ้างล่ะ
งงกันเป็นแถบแสดงว่าเคยเจอกันบ่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ต้องได้รับการรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ก็ฝากไปถึงญาติพี่น้องหรือหน่วยงานด้วยแล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุกับเธอ
หรือกับคนรอบตัวหรือเปล่าใช่ไหมค่ะแม่มันก็ไม่รู้ใครเป็นใครจริงนะคะ
เหมือนเรื่องนี้เหมือนกันคุณผู้ชม เรียกว่าช็อกซ้อนช็อกก็ว่าได้
ตามภาษาคนรักสัตว์ไงแต่ปรากฏว่าพอไปถึงกำลังไลฟ์สดอยู่ไปเจอภาพที่ไม่ควรจะเจอ
เหตุการณ์นั้นคืออะไรไปดูกันหน่อยแล้วกันกับเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้คุณผู้ชม เขาตั้งใจจะไปช่วยหมูป่าพวกนี้ยืนกันอยู่แถวหมู่บ้านร้างนี่แหละนะคะ
ซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดที่เริ่มเรื่องราวสุดช็อก
คือมันน่าสงสารหมูป่าพวกนี้พอมันออกลูกมาแล้วถูกหมาจรจัดแถวนั้นกิน
ไล่เออแล้วหมูป่ามันขยายพันไวไง
แล้วเขากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงเพลงนะ
แล้วนอกจากได้ยินเสียงเพลงแล้วเนี่ยมันได้ยินเสียงบางอย่างด้วย
มันเป็นเสียงที่แบบเฮ้ยมันแปลกอะ

เออก็คือแบบเปลือยไม่ใส่เสื้อผ้า
ทั้งชายทั้งหญิงเลยคุณผู้ชม
ก็งงไงก็เลยอ่าแพนกล้องไปเรื่อย
ถามว่าจุดนี้อยู่ไหนบอกพี่กัดกันนิดนึงละกัน
อยู่ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เรื่องที่คุณชนะบอกเนี่ย

ผู้ชายผู้หญิงนะอยู่ด้วยกัน
คือลักษณะเนี่ยเอาพูดตรงอะ

เขาบอกว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ในตะวงแดงเนี่ยนะเหมือนสติไม่ดี
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลกับคนรอบข้างที่อยู่
แถวบริเวณนั้นเขาก็ให้ข้อมูลลักษณะคล้ายกันว่า
ผู้หญิงคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้ว
ลักษณะก็เหมือนคนสติไม่ดีนั่นแหละ

ผู้ชายแวะเวียนเข้ามาที่นี่

โอ้โหคำถามเลยเกิดไงกับคนที่เขามาถ่ายคลิปว่า
ผู้หญิงคนนี้ถูกขืนใจหรือไม่

คือคนในพื้นที่เขาก็ตอบนะครับว่า

เพราะผู้หญิงคนนี้ท่าทางที่สติไม่ดีเนี่ย

ว่าได้เงินจากการที่กลุ่มชายเนี่ย

ค่ะครั้งหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทหรือห้าสิบบาท
ก็แล้วแต่เหมือนกับว่าได้เงินไปดำรงชีวิต

ต่อให้สมยอมหรือไม่ไม่สมยอมก็แล้วแต่

เป็นการกระทำกับคนสติไม่ดีด้วยแบบนี้

เราได้ภาพช่วงตอนกลางคืนนี้มาไง อืม ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้หญิงสติไม่ดี
ก็สติไม่ค่อยดีแล้วก็ถูกผู้ชายอะ
เข้ามาเวียนข่มขืนอยู่อย่างนี้
ทั้งวันทุกวันตลอดเวลานะคะ

ยี่สิบบาท เดี๋ยวตำรวจมาแล้วเราจะทำอะไรกับเขาได้ บ้างนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันห่างๆอย่างห่วงๆก่อน เพราะว่าเราไม่กล้าเข้าไปตรงตึกคอนกรีตนั้น
นั่นค่ะหลังนั้นเลยค่ะ หลังหัวมุมใช่ค่ะใช่ ที่เปิดเพลงอยู่
ก็คือต้องบอกก่อนนะแอดมินเพจทูลหัวของบ่าวเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขามีเจตนาดีนะ
ที่ตั้งใจจะช่วยผู้หญิงเร่ร่อนคนนี้ ใช่ค่ะนะคะก็ท้ายที่สุดเนี่ยตำรวจเขาก็ไปถึง
ก็ทราบข้อมูลว่าผู้หญิงคนที่ถูกกล่าวหาว่าสติไม่ดีอายุยี่สิบเก้าปี
เคยเสพยาจนสติไม่ดีแล้วก็ก่อเหตุเผาบ้านตัวเองค่ะ แล้วจากการที่ติดยาเยอะๆที่บ้านก็เลยไล่ออกให้มานอนข้างถนนสุดท้าย
เขาก็ช่วยประสานนะคือในเบื้องต้นเนี่ยก็จะนำตัวนะฮะส่งไปที่โรงพยาบาลก่อน
เพื่อตรวจหาโรคโควิดสิบเก้า ดูก่อนว่าเป็นโควิดไหมถ้าไม่เป็นจากนั้นก็จะประสานต่อไปทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมในพื้นที่
เพื่อทำการส่งรักษาอาการทางจิตต่อไป และแน่นอนตอนนี้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวไปดูแลแล้ว
ตรวจโควิดแล้วก็ผลเป็นลบนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการประสานติดต่อหาญาติให้รับตัวกลับไปดูแล
ทีนี้คุยกับนางสาวแดงด้วยนะเขาบอกว่าอยู่ที่บ้านร้างเนี่ยมาแค่ปีเดียวเท่านั้น
จริงเธอก็มีอาชีพของเขาแหละเป็นเด็กเสิร์ฟแต่ช่วงที่ผ่านมาโควิดระบาดใช่ไหมคะมีผลกระทบก็เลยไม่มีงาน
ส่วนถามเรื่องที่ว่ามีผู้ชายแวะเวียนมาเนี่ยยังไงเธอบอกว่าไม่มีใครเวียนไปหาเธอทั้งนั้นแล้วตัวเธอก็ไม่ได้มีแฟนด้วย
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทั้งตัวเธอเองรวมถึงคนแวดล้อมยังไงก็เนี่ยตำรวจลงพื้นที่ช่วยไปดูแลแล้ว
ก็ถือว่าหลายหน่วยงานก็พยายามจะให้การช่วยเหลือนะครับ ไปดูดราม่ากันหน่อยหนุ่มอาสากู้ภัยไลฟ์สด ค่ะ
เขาบอกว่ารักษาโควิดหายแล้วแต่พอกลับไปแล้วเนี่ยนะเรื่องของเรื่องผู้นำชุมชนบอกว่าให้กักตัว
กักตัวก็โอเคก็จะกักให้แต่ให้ไปกักตัวบริเวณสาราพักศพหน้าเมนเผา
เนี่ย มันไม่ไหวจริงอะครับ ขนลุกนะครับ ทั้ง ทั้งกลัวนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่กลัว
นะครับ ดูครับ
กันยายนนะครับ เอาผมมาทิ้งไว้ตั้งแต่
สิบหกนาฬิกา ศูนย์ศูนย์นนะครับ
ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ ดูครับ
เพื่อนๆพี่ๆ พี่ป้านาอาทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่
นะครับ ดูไว้ครับ ใครใจกล้าใจแข็งจริงๆนะครับ มาดู
ครับ โอ้โห แล้วใครจะนอนหลับครับ โอ้โห อยู่อย่างนี้
นะครับ ตายนะครับ คืนนี้ก็ไม่หลับไม่นอนกันพอดี
นะครับ ทั้งหมาหอนนะฮะ อ้าว บรรยากาศมันวางเวงอะ

แล้วมันดูเงียบเหงามากไม่มีใครเลยอะคุณ ไปรู้จัก
คนนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนนี้ก็คือว่าที่สิบเอกจารุวงศ์
นินบรรพฤษอายุสามสิบห้าปีเขาเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท
เอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ อีกทั้งเขายังเป็นอาสาสมัคร
สภาพความเป็นอยู่ภายในสถานที่กักตัวแห่งใหม่ของ
เขา คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปรักษาอาการติดโควิด
มาเรียบร้อยหายแล้วมีใบรับรองแพทย์พร้อมเลยแต่พอ
กลับบ้านคือผู้ใหญ่บ้านนายกอบตบอกให้ไปนอน
พักกักตัวก่อนที่ไหนอะครับหน้าเมนเผาศพเนี่ย
ค่ะ ไปอยู่คนเดียวด้วยโอ้โหแบบเนี้ยมัน
ก็วิวไงว่าที่สิบเอกจารุวงศ์ก็เลยเล่าเรื่อง
ราวให้ฟังว่าช่วงที่เขาทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ย
บริษัทตรวจหาเชื้อโควิดให้พนักงานช่วงวันที่สิบถึง
สิบสามสิงหาคมเขาตรวจแล้วเขาก็ไม่พบเชื้อ
ไลน์เขาหน่อยนะค่ะส่วนวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
เขาก็ไปซื้อชุดตรวจเอทีเคมาตรวจก็ไม่พบเชื้อ
อีกก็คิดว่ามั่นใจปลอดภัยแล้วก็เดินทางกลับไปหา
ภรรยาที่อำเภอน้องกี่บุรีรำวันที่สิบเก้าสิงหาคม
แล้วจากนั้นครับวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมตัวเขา
รู้สึกว่าจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสจึงไปแจ้งกับ
อสมในพื้นที่ก่อนที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาล
กิ่งก็พบว่าอ้าวเขาเป็นโควิดแล้วก็พักรักษาตัวที่
โรงพยาบาลหนองกี่สองวันอาการดีขึ้นต่อเลยต่อเลยวันที่
ยี่สิบสามสิงหาคมก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามกระทั่งถึง
วันที่หนึ่งกันยายนแพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านไป
กักตัวต่อที่บ้านได้เพราะว่าอะไรแพทย์ยืนยันว่ารักษาหาย
แล้วโดยมีใบรับรองแพทย์ด้วยแต่แพทย์เขาก็บอกนะ
ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งคัดตัวเขาเองเขาก็
เคนะพร้อมที่จะปฏิบัติปฏิบัติตามนั้นเขาก็ถือ
เอกสารเนี่ยกลับบ้านไปหาภรรยาและพ่อตาแม่ยายที่
บ้านครูใหญ่ตำบลทุ่งกระเต็ดอำเภอน้องกีบุรีรำ
นั่นแหละใช่ค่ะแต่ปรากฏว่าผู้นำชุมชนรวมทั้งอสม.
บอกเฮ้ยมานี่มานี่มานี่มาพักที่สาราพักศพหน้า
เมนเผาศพที่นี่ก่อนค่ะเขาบอกว่าอุ้ยมาก็มาได้แต่
มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม มันคนเดียว มันอยู่คนเดียวเลย
คือทางหน่วยงานในพื้นที่อาจจะเห็นว่ามาจาก
กรุงเทพก็ได้แม้แต่รักษาตัวแล้วก็ตาม คือต้องเข้าใจหน่วย
งานในพื้นที่เขานะคือเรื่องของการเดินทางข้ามพื้น
ที่กันเนี่ยก็ต้องมีการกักตัวถูกไหมแต่สถานที่ไงมัน
เป็นประเด็นตรงที่ว่าให้มาอยู่ตรงเนี้ยผมก็ไม่ไหวไงอืม
ล่าสุดอบตและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอ
กี่บุรีรำเนี่ยก็ยอมให้หนุ่มคนนี้นะคะมากักตัวที่
บ้านแล้วนะไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะแต่
ยังไงก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดอยู่ดีถูกแล้วแหละ
ก็ต้องดูกันที่ความเหมาะสมแต่ก็ขอให้ทุกคน
ปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐกันทุกคนนะครับ ไป ค่ะ
ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกันหน่อย มีเรื่องอีกแล้ว
โอ้โหมีคุณพ่อคนหนึ่งเขาวอนหมอปลาช่วยด้วยลูกสาวของ
เขาเนี่ยอาการแย่แล้วครับ
กูจับแน่น มึงคุยใกล้ ตบนะ ถ้าคุณไม่บอกผมไม่รู้นะ กูใกล้นะกูใกล้ ถ้าคุณ
ไม่บอกผมไม่รู้ ต้องสติตัวเองนะกูไก่นะเข้าใจป่ะ คุณต้องการอะไรไม่บอกอะ พูดมา
พูด นี่ใครเนี่ยพูดมาพูด พูด อ่าพูดมา พรุ่งนี้ซื้อหมูกระ ทะ
ใคร คุณ อย่างนี้ไม่ได้ นี่ใคร คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คุณเป็นใครคุณเป็น
ใครใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นกูใกล้กูใกล้ กูใกล้ กูใกล้ มันไม่รู้ตัวใกล้
ถ้าคุณไม่พูดเดี๋ยวผมให้หลวงพ่อจัดการนะ เออ คุณจะ
ไหม
โอ้ เอ้าคุณผู้ชมภาพ
เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเหมือนในหนังเลยนะ โอ้นั่นสินี่

ครัวเขาครับถ่ายเอาไว้ฮะเขาบอกว่าน้องกุ๊กไก่ที่อายุ
สิบหกปีเรียนอยู่มสามคนนี้หญิงในคลิปเนี่ยมี
อาการกรีดร้องคล้ายกับถูกผีเข้าทางครอบครัวไม่รู้ทำ
ไงช่วยกันจับล็อกไว้ก่อนนำสายสินมาก็มัด
เอาไว้เลยแล้วยังไงต่อเอาพระพุทธรูปมาวางเอาไว้
ที่ศีรษะเธอกรี๊ดลั่นเลยครับคุณผู้ชมครับ พ่อน้อง
กุ๊กไก่ส่งคลิปนี้ไปปรึกษาหมอปลาทันที
เป็นยังไงวอนเลยหมอปลาช่วยลูกด้วยค่ะทีนี้เหตุการณ์
มันเกิดขึ้นคุณพ่อน้องกุ๊กไก่ก็บอกว่าจริง
ก่อนหน้านี้ลูกสาวมีอาการหวาดกลัวเหมือนจะมี
อะไรมาทับร่างก็อยู่แบบไม่สบายใจก็เลยให้พ่อมานอน
เป็นเพื่อน พอหลับไปสักพักตื่นขึ้นมาพ่อเล่าให้ฟัง
บอกว่าน้องเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกร้องบอกว่า
ให้ปล่อยกู้ขออนุญาตนะพูดตามนี้เลยนะ กูจะออกไป อืม
ข้างนอก ซึ่งพ่อบอกว่านี่ไม่ใช่คำพูดไม่ใช่ตัวตน
ของลูกอะแปลกจริงจริงครับก็เลยเรียกญาติญาติเนี่ยมา
ช่วยกันจับตัวไว้สักพักก็หลับไปแต่เท่านั้น
ไม่พอค่ะสองสามชั่วโมงถัดมาตื่นขึ้นมามีอาการแบบเดิม
แล้วก็เป็นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาสี่ห้าคืนนะคุณคุณพ่อ
เล่าอีกนะครับอาการแบบนี้จะเกิดขึ้นหลังหกโมงเย็นลูก
สาวจะเกร็งร้องไห้เหมือนถูกสิ่งเร้นลับสิงร่างถาม
อะไรก็ไม่ตอบจ้องหน้าตาเขม็งเหมือนโกรธแค้นที่เอา
สายสินมารัดข้อมือแล้วก็อารวาสทำลายข้าวของอะครับ
คุณชิสา ใช่คือคุณพ่อยังเล่าต่ออีกนะว่าปกติลูก
สาวเนี่ยเป็นคนกินน้อยอาจจะตามภาษาวัยรุ่นไงแต่พอ
ถึงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอาการแปลกแบบนี้เธอ
จะกินเยอะแบบไม่รู้ตัวเหมือนผีเข้าอะนะคะคุณพ่อ
เคยพาไปหาพระที่นับถือนะแต่พอออกจากบ้านปุ๊บลูก
สาวจะเริ่มกรีดร้องแบบไม่เอาไม่อยากไปอะค่ะแต่พอ
ไปถึงวัดสงบลงเหมือนวิญญาณออกจากร่างไปแล้วพระ
ท่านก็เลยบอกว่าเอ๊เหมือนวิญญาณตนนี้มันอยากจะอยู่
กับลูกสาวนะครับแต่ทางครอบครัวก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้
ไงแล้วถามว่าเขาเคยไปรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบัน
หลักวิทยาศาสตร์ไหมไปนะคะแต่พอไปตรวจไปหาหมอ
ก็ไม่เจอความผิดปกติอะไรอะค่ะ เอางี้เขาบอกต่อนะครับ
เมื่อปีที่แล้วลูกสาวเคยบอกกับคุณพ่อนะครับว่า
เธอน่ะสัมผัสกับวิญญาณได้มีวิญญาณมาขอให้ช่วย
ปลดปล่อยขอใช้ร่างกายของลูกเป็นสื่อกลางแล้วเนี่ยพอ
บอกแบบนั้น ลูกสาวเริ่มมีอาการผิดปกติแบบนี้เลย
พ่อเนี่ยแบบไม่สบายใจ ค่ะ หมอปลาช่วยด้วย
ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วถ้าเกิดเรื่องลักษณะแบบนี้ก็
ขอให้หมอปลาแหละช่วยมาดูแลช่วยมาจัดการหน่อย
แปลว่าเรื่องนี้ยังเปิดเปิดปลายเอาไว้นะ

เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าหมอปลาว่างไหมเพราะล่าสุดหมอปลาลักษณะจะไม่ว่างนะ

ลงพื้นที่ไปช่วยผู้เสียหายมั้งผมไม่แน่ใจจะเรียกผู้เสียหายได้ไหม

นั่นแหละที่เราเล่ากันไปถูกไหมคะอาจารย์สุนทรนะคะสอนวิธีลงหน้าทองให้กับหลายคน
แต่มีคนนึงเขาบอกว่าเอ๊ะผมพยายามที่จะทำแบบครูแล้วทำแบบอาจารย์ทำไม่ได้แล้ว
คราวนี้เรื่องนี้ก็เลยถึงมือหมอปลาแล้วหมอปลาไปช่วยจัดการยังไง

ดูนะครับนี่นะทองเป็นแผ่นๆเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ

คลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปที่กลุ่มคนศรัทธาอาจารย์สุนทรส่งมาให้ดู
เป็นคลิปใหม่ว่าตอนที่อาจารย์ทำพิธีลงหน้าทอง
เห็นแผ่นทองคำเปลวใช่ไหมแปะไปที่หน้าผาก

นี่แหละคือคลิปที่ลูกศิษย์เอามายืนยันนะคะว่าครูครูสุนทรหรืออาจารย์สุนทรทำได้จริง
แต่ลูกศิษย์บางคนบอกก็ทำไม่ได้
เพราะว่าเคยไปทำแล้วทำไม่ได้เหมือนอย่างที่เคยเห็น
ก็นั่นไงก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ผู้ที่ร้องเรียนก็เดินทางมาที่บ้านของนายสุนทรเนี่ยค่ะ
เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้วก็จะมาขอเงินคืนสองหมื่นห้าพันบาท
ครับก็นายบัณฑิตเขาเล่านะครับให้ฟังว่าถูกนายสุนทรเรียกเก็บตั้งแต่ตอนมาเรียนวิชาเป่าทองคำเปลว
ให้หายเข้าไปในกระโหลกแต่สุดท้ายนายบัณฑิตบอกโอ้กลับไปทำที่บ้านเหม็นทำได้เลย
แล้วก็เอาหนังสือเนี่ยเอามาคืนให้นายสุนทรด้วย
บอกไม่เอาแล้ววิชานี้เอาเอาคืนกลับไปเลยแล้วจะขอเงินคืนนะครับคุณชิสา
ทีนี้นายสุนทรหรืออาจารย์สุนทรเนี่ยบอกว่าแหมเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็สุดวิสัยยังไงก็อโหสิกรรมให้กับนายบัณฑิตละกัน และเราจะ
ที่ไปร้องเรียนสื่อมวลชนไปบอกหมอปลาจนทำให้เป็นกระแสสังคม
แล้วก็หลายคนก็มองในแง่ที่เหมือนกับว่านายสุนทรหลอกลวง
ทั้งที่นายสุนทรเองก็ยืนยันว่าเรียนวิชานี้มาจริงไม่ได้หลอกลวงนะคะ
ถ้าหากว่านายบัณฑิตเนี่ยไม่เข้าใจวิชาหรือทำไม่ได้ทำไมไม่มาคุยกันไม่มาสอบถาม
นายบัณฑิตบอกแบบนี้คุณชิสาบอกว่าก็ติดต่อนายสุนทรไม่ได้ตั้งสามอาทิตย์
โดยนายสุนทรอ้างว่าป่วยเขาว่าอย่างนั้นนะและเมื่อหายแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีก นั่นไง
จากนั้นนายสุนทรก็บอกให้นายบัณฑิตไปขอเข้ามาครูนะ
ทำไมอย่างนั้นจะมีอันเป็นไปไปขอเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวจะคืนเงินให้
เอาแต่นายบัณฑิตก็ดูแล้วทำท่างงนะคุณชิสา ว่ามันจะเกี่ยวอะไรยังไงนะ
เรื่องของเรื่องมีทนายไปด้วยวันนั้นทนายภัยศาลเข้าไปพูดคุยกับนายสุนทรว่านายบัณฑิตคนนี้เขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของคุณแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อแล้วอีกทั้งเขาไม่ได้กลัวว่าจะมีอันเป็นไปมาที่นี่อยากได้อย่างเดียวเลย
อยากได้เงินคืน เออ ทางทนายไพศาลก็ ตอบไปนะครับว่าเอ๊ะนายสุนทรมาถึงตรงนี้แล้วนะบอกหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องเรียกเก็บเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท เรื่องจะได้จบ
นายสุนทรคนที่เป็นอาจารย์ ก็อ้างว่าทำไมเก็บเงินแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้อะ
ก็เงินที่เก็บมาก็เอาไปซื้อของไหว้ให้กับลูกศิษย์ส่วนที่เหลือเอาไปทำบุญนะ
แล้วนายสุนทรยังบอกอีกนะว่าทนายที่ทนายยังเก็บเงินค่าเวลาว่าความเลย

ส่วนหมอปลานะคะก็สอบถามกับนายสุนทรอีกว่าเอ๊ะแล้ววิชาเป่าทองคำเปลวเข้ากระโหลกทำจริงหรือเปล่า
หลอกลวงหรือเปล่านะคะถ้าหากทำได้จริงเนี่ยเอ้า นายสุนทรเป่าทองคำเปลวให้ดูหน่อย
เอ้านายสุนทรบอกว่าแบบนี้ อยู่ๆจะให้มาทำตอนนี้ทำไม่ได้แล้วสุขภาพไม่แข็งแรง
ก็เป็นผลมาจากการท่องคาถากลั้นลมหายใจเป่าทองคำนี่แหละ
หากทำให้ดูแล้วเนี่ยตัวเองเป็นอะไรคือเอาพูดง่ายถ้าทำให้ดูแล้วตายรับผิดชอบเปล่าหมอปลา

ทำให้ดูหน่อยอาจารย์สุนทรก็บอกว่าโอ้ลูกศิษย์ที่ทำได้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่

ไม่เอาไม่เอาไหนก็มาแล้ว

สุดท้ายครับได้ข้อสรุปว่านายสุนทร

นี่เห็นไหมเขียนกันเป็นข้อตกลงเลย
ทำสัญญาขึ้นมาว่าหากจ่ายเงินคืนแล้วจะไม่มีการมาเรียกร้องอีก
และขอให้จบเรื่องนี้เลย
อ่าส่วนตัวนายบัณฑิตกับภรรยาเองผู้ที่ร่ำเรียนวิชาก็บอกว่าโอ้สบายใจแล้ว
หลังจากนี้ก็คงไม่เชื่อเรื่องแบบนี้แล้วตั้งใจทำมาหากินดีกว่า
ส่วนภรรยาเองถามเขานิดนึงว่าเขารู้สึกยังไง
ชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปไม่ได้ดีขึ้น
ที่สำคัญฝึกเป่าทองจนสามีเนี่ยปอดฉีกเสียสุขภาพไปอีก

มาที่เนี่ยหลังจากนั้นกลับไปแล้วมันดีขึ้นหรือมีแต่เรื่อง

คือแบบเงินทองขาดมือทำอะไรทำมาหากินไม่ขึ้น

คือฝึกทั้งวันฝึกจนแบบเข้าโรงพยาบาลปอดฉีก
คือแต่ว่าเราไม่มีความเชื่ออยู่แล้ว
ถูกไหมครับ ไม่ค่ะ อยากเรียน แต่แฟนเนี่ย อยากเรียน

หลังจากนี้จะจะศึกษาต่อไหมครับวิชาพวกนี้

หมอปลาเปิดเผยว่าเขาน่ะมีความเชื่ออยู่แล้ว
ว่าไม่มีทางเป่าทองคำได้หรอก

นายสุนทรก็อ้างว่าร่างกายไม่แข็งแรงเป็นโรคถุงลมโป่งพอง

แต่หมอปลาบอกว่าจากการที่เห็นนะ
ดูดบุหรี่แบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเป่าทองหรอก
น่าจะเป็นไม่เป่าก็ดูดบุหรี่นี่แหละ

ถึงพฤติกรรมของนายสุนทรเนี่ยนะคะ
บอกว่าการเป่าทองคำเปลวให้หายไปได้นั้นเป็นเรื่องหลอกลวง
อาจจะลวงเอาเงินหรือทำให้คนหลงเชื่อว่าทำแบบนี้
แล้วจะทำมาหากินดีมีคนรักคนหลง
ซึ่งหมอปลาบอกว่าเรื่องที่จะทำมาหากินได้ดีมีคนรักคนหลง
อยู่ที่ตัวคนไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมทางศัยศาสตร์นะครับ

ใช่คือทำได้จริงก็คงเสกเงินเสกทองกันหมดแล้วอะ

มันเป่าไม่ได้อยู่แล้วเราก็พยายามให้เขาเป่าให้ดู
เพื่อให้ชาวโลกรู้ว่าวิชานี้มันมีจริงหรือไม่มีจริง
ผลสุดท้ายก็พิจารณาเองฮะเราให้เขาเป่า
เขาอ้างว่าเขาปอดไม่ดีแต่อ้างว่าเป็นโรคปอดแต่ดูดบุหรี่นะ
ไม่รู้โรคปอดภาษาอะไรแต่ดูดบุหรี่ด้วย
ความจริงโรคปอดเนี่ยเขาไม่ให้ดูดบุหรี่อยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของการขายฝันนะ
คือผมก็อยากจะเตือนทุกคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะ
อย่าไปเชื่อเชื่อเรื่องการทำมาหากินเถอะ
ไปเรียนวิชาการทำมาหากินเถอะตอนเนี้ย
เรียนวิชาไสยศาสตร์ให้คนเมตตรงเมตตาเนี่ย
มันไม่มีจริง เพราะเอาง่ายๆเลยถ้าเขาเสกได้จริงอะ
เขาไม่เสกแผ่นทองเข้ากระโหลกหรอก
เขาต้องเสกเพชรนินจินดาดีฝ่าไหม
เสียคนละล้านก็น่าไปเรียนจริงไหม
คนเรานะจะเมตตาเนี่ยมันอยู่ที่สันดาน
ต่อให้มึงไปลงหน้าหน้าทองยี่สิบอาจารย์อีก
แต่ถ้าใจเขาสกปรกใจเขาอกุศลมันก็เมตตาไม่ได้หรอก
การที่จะมีเมตตามันต้องเกิดจากข้างใน
ไม่ได้เกิดจากพิธีกรรมเหล่านี้ อ้าวแม่ช่วงนี้หมอ
งานเยอะนะ ค่ะต้องเข้าใจอะเรื่องของความเชื่อแบบนี้มีเยอะนะแต่หมอปลาก็ให้พวกเราตั้งตนอยู่ในสายกลาง
แหละทำดีคิดดีนะคะส่วนเรื่องนี้ค่ะทำไม่ดีคิดไม่ดีเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งแอบไปมีชู้ เมียก็ไม่พอใจแต่กับเมียเนี่ยคุยกันได้ตกลงกันรู้เรื่องแต่แม่ยายสิคะ
ไม่ยอมค่ะสุดท้ายหนุ่มคนนี้ตั้งขบวนขันหมาก

นายธนเศษอายุสี่สิบแปดปีค่ะคนต้นเรื่องนี่แหละ
นายชัยทิพย์กระมวลพันทิพย์อดีตสจ.
แล้วก็เป็นนักธุรกิจชื่อดังในพื้นที่ตำบลโพธารามจังหวัดราชบุรี

นะฮะเพราะอะไรคะเพราะว่านายธนเศษเนี่ยแอบไปติดผู้หญิงอื่น
แล้วแม่ยายไม่พอใจไงแม่ยายไม่ยอมให้เข้าบ้านมาเกือบเดือน

นายธนเศษนะครับไปขอร้องเลยเท่าแก่เสงเท่าแก่เสง
ผมมีเรื่องช่วยหน่อยไปช่วยพูดกับแม่ยายให้หน่อย
เขาบอกวันนั้นโอ้โหยังไงก็ต้องไปช่วยผมให้ได้

แก่เสียงแกบอกว่าแกไปแจกข้าวสารให้ชาวบ้านพอดีที่ตำบลบ้านเลือก
เอางี้ไหนก็ไหนแล้วมาแล้วไงก็ตั้งขบวนกันเลย ค่ะ
พอไปถึงเนี่ยมีการมอบพวงมาลัยดอกไม้
ยายเห็นความตั้งใจก็เลยให้อภัย

ว่าที่หลังอย่าทำตัวแบบนี้
ท้ายที่สุดก็จบลงได้ด้วยดี

คราวหน้าเนี่ยไม่รู้แล้วนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น

ว่าถ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนกับงูไม่มีพิษ
ผู้หญิงก็สวนขึ้นมาทันทีสิถ้าริอาจจะเจ้าชู้ระวังจะ ชีวิตจ๋า
นี่ไงคุณเล่นฉีกตลอด

มีกับคุณดิที่ฉันไม่ผ่านทุกทีเลยเนี่ย

เดี๋ยวจะให้ดูกันก่อนว่าช่วงหน้าคุณผู้ชมจะได้เจอกับอะไรนะครับคุณผู้ชม

เอ้ายังไงยังไงเอ๊ะคือเขาว่ากันว่าสามีไปช่วยเหลือเพื่อนข้างบ้าน
แต่กลับมาสภาพมันยังไงยังไงงงเอางี้ละกันมาตามต่อกันแบบชัดใน

กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวค่ะอยากจะบอกว่าการมีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านเป็นเรื่องที่ดี
คุณภรรยาคนนี้ก็มีสามีที่มีน้ำใจออกไปช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
แต่สภาพกลับมาทำไมเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
เอาจะขึ้นไปโดนแท้
บ้านซื่อๆน่ะ มันเปลี่ยนยากปานนั้นบ่
เดี๋ยว ให้ โฟกัสเป็น จุด นะคะ สภาพ เหมือนกับว่า สามี เนี่ยอ่อน แรงมา เอาจะขึ้นไปโดน แท้เปลี่ยนหลอดไฟข้างบ้านซื่อๆน่ะมัน เปลี่ยนยาก ปานนั้นบ่
แล้วดูที่กางเกงอะทำไมอะทำไมไม่ติดกระดุมให้เรียบร้อยอะ

อึดอัดอะไรไปเปลี่ยนหลอดไฟไม่ใช่เหรอ
แน่นไงเวลาขึ้นไปแล้วเราต้องยืดตัว

มันแน่นแล้วทำไมมันแห่ไม่เข้าเหรอ?
ไม่รู้ หมายถึงแย่หลอดไฟไม่เข้าอะ ค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพหมีแพนด้ากับตุ๊กตาแสนรักนะคะ ได้เลยครับ
เอาละครับหมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป